ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย จุดนี้ ขอ ขอไข่ ไม่ใช่ขอลา

ไปเที่ยวดีกว่า เออ ขอไปเที่ยวหน่อยอะ
มีที่ไหนวันหยุดไม่เคยเกิดขึ้นในปฏิทินไทยมาก่อน

เจ๊จะบอกว่าให้พวกฉันหยุดงานเลยหรือไงเนี่ย

ฉันสองคนที่ทำงานตรงเวลาเป๊ะ

อย่าใส่ร้ายเพื่อนที่ระเบิดเขาอู้เพราะว่าเขาเป็นคนเหนือ
มันคนละอู้กันแล้วเจ๊นี่มันอู้งาน
อย่าใส่ร้ายนะเนี่ยน้ำเบิร์ดก็ไป

คลินิกชีวิต
อะไรกัน

นะ กรมราชทัณฑ์ปล่อยตัวแล้วเหรอ
อ้าวไม่เอาหนีให้ไก่ได้ดิ
หัวเราะทำไมนะเบิร์ด

ลักษณะไม่ใช่กระเป๋ามึงแล้วล่ะพี่ กระเป๋าใครอะ เปิด

กระเป๋ามึงจะช่วยเปิดได้ไงเรา
เนี่ยเราชอบไปมั่วสายพาคนอื่นเข้ามาเนี่ย

พี่เบิร์ด พี่เป็นอะไรเนี่ย ไม่ต้องห้ามฉันหรอก
ปล่อยฉัน ไปเถอะ ไม่เอา ฮะ พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด

เจ๊ ถ้าพี่ไปฉันบอกให้เจ๊ไล่พี่ออกนะ เอา
พี่เบิร์ด พี่จะไปไหนพี่มีปัญหาอะไรอยู่ อะไร

ฮะ เอ้าทำไมอะ
ฉันไปชอบผู้หญิงคนนึง
แต่เราสองคนไปด้วยกันไม่ได้
โธ่แม่คุณ เขา

เขาบอกว่าฉันกับเขาไม่เหมาะกัน
เพราะว่าฉันหน้าตาดีเกินไป

คนที่มึงคบนี่ตาเขาบอดหรือเปล่า
และเขายังบอกอีกด้วยว่า
ให้ฉันเนี่ยไปทำตัวให้ขี้เหร่
ฉันพยายามทำแล้วยังไงมันก็ไม่ขี้เหร่
เพราะที่เป็นอยู่เนี่ยมันขี้หมาล้วนๆเลยพี่
ทำไมไม่ตัดหัวทิ้งไปเลยตัดใจอย่างเดียวพี่ พี่ต้องตัดหัวทิ้งดิเพื่อจะดูดี
แกลองคิดดูถ้าเกิดฉันตัดหัวทิ้งไปไม่มีหัว
พอละฉันจะต้องไปแล้ว
จะไปไหนเนี่ยแล้วพี่ลางานเจหรือยังพี่จะไปไหน
ไม่ลาผมลาออกเลย เฮ้ย

เจ๊ เอาไงดีเขาจะลางานลาออกด้ว ฮะ

อย่าไปเลย ถ้าอยากไปพักผ่อนนะนะเบิร์ด ไม่ไม่ได้ เลย
ก็เดี๋ยวคิดให้ว่าให้ไปที่ไหน
ผมอยากสงบจิตสงบใจครับเจ๊
ถ้าสงบจิตสงบใจก็ต้องไปที่นี่เลยอะ

ไปเที่ยวอุทยานไปดูธรรมชาติ

ไม่เอาดูไก่กุ้งปลาเดี๋ยวก็ออกน้ำเต้าอีก

อกหักด้วยกระเป๋าแหกด้วยก็

เฮ้ย เจ๊พูดมีเหตุผล อืม
และเจ๊แนะนำได้ไหมว่าที่ไหนที่มันถูกสุดๆเลยอะ
เจ๊มีมาให้เลือกสามที่ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน

เจ๊ แล้วที่ไหนมันถูกสุดล่ะ หืม อะ
เจ๊ก็ไม่รู้หรอกแต่ก็ช่วยกันดูได้ไหมว่า
ค่าเข้าอุทยานทั้งสามแห่งเนี้ยแห่งไหนถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าอุทยานแห่งชาติสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวจังหวัดปัตตานี
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
อุทยานแห่งชาติดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เขาคือผู้กองกบ
แกไม่จำเป็นนะ ไปอยู่หลังร้านเลย

เฮ้ย แล้วบอกเลยนะเมื่อก่อนนี่นะ
ขับรถไปไหนไปคนเดียวเนี่ยเจอตำรวจเจอด่านเนี่ย

อ้าว ไม่ไป

สิบ เก่งมากค่ะผู้กอง
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ
ควักทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
ผู้กองคะฟักเขียวหนึ่งลูกใหญ่ฟักแม้วหนึ่งกิโลกรัมฟักทองหนึ่งลูก

เราต้องค่อยๆตัดอันไหนที่ไม่ใช่ไปทีละอย่าง

ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าฟักทอง

โอ้

ฟักแมวเนี่ยมัน ดูแล้วเนี่ยเรามันเรื่องจำนวนเนี่ยมันไม่

ชายชาตรีชาติทหารเสียงดังฟังชัดว่า

ฟักแม้วผู้กองคิดว่าฟักแม้วเป็นของที่ถูกที่สุด
ตัดออกก่อนเลยตัวแรกเลย

สิบห้าบาท โอ้ถือว่าแพงนะลูกสี่ห้าบาทเนี่ย
และเป๊กจะเฉลยที่ฟักแมว

ฟักแม้วตรงนี้น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม

ผู้กองคะแต่เรา

เรียบฟักฟัก เขียวฟักเขียว ฮะ ฟักเขี
ยวหนึ่งลูกใหญ่ต้องถูกกว่าสี่สิบบาท
เพราะนี่คือฟักที่ผู้กองไม่ได้เลือก
และราคาฟักเขียวลูกนี้อยู่ที่
ต้องแพงกว่าใช่ไหม

เพราะนี่คือฟักที่ผู้กองไม่ได้เลือก

ผู้กองคะฟักแมวเป็นของที่ถูกที่สุด

แปดพัน บาทค่ะข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะผู้กองของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

ผู้กองกบคะนี่คือของกินผสมลูกเกด
ปกติผู้กองเคยทานลูกเกดไหม

ล็กอบแห้งก็ดีอะไรก็ดี
วันนี้เราเลือกมาให้แล้วสามแบบ
ขนมทั้งสามแบบนี้ล้วนมีลูกเกดอยู่ข้างในด้วย
อันแรกค่ะเป็นขนมปังกรอบลูกเกดอบเนยหกสิบห้ากรัม ครับ
อันที่สองค่ะเป็นขนมปังลูกเกดแคลิฟอร์เนียหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม
อันที่ สาม ค่ะ เป็นแคนเบอรี่ Dairy Milk Fruit and Nut ช็อกโกแลตนม
ผสมลูกเกดและอัลมอนด์สามสิบกรัม
ของกินผสมลูกเกดทั้งสามแบบนี้เป็นคำถามข้อที่สามของผู้กองค่ะ
คำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาท

ยังมีชิมนะ อืมหืมกันดีนะเนี่ย ไง

ผมว่า ของนอกมันน่าจะแพง
อันนี้ไม่น่าจะใช่ตัดไปก่อน ค่ะ

งั้นเป๊กจะเฉลยอันที่ผู้กองไม่ได้เลือกค่ะ

ราคาอยู่ที่

จะต้องถูกกว่า สิบเก้า บาท
และราคาขนมปังกรอบลูกเกดอบเนยหกสิบห้ากรัม
ต้องถูกกว่า สิบเก้า บาท

สิบแปดบา

กล้ามล่ำกล้ามแน่นแบบนี้ไปต่อเลยค่ะ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
มาเนี่ยเพิ่งมาร้า
นั่นดิ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มาสายเปล่า

ไปไหนกันหมดวะเฮ้ย ไอ้บอส ไปไหนกันหมดอะ
มึงดูดิให้ตายเถอะตัวเบ้อเร่อเลย
เฮ้ย มีร้านอยู่ในงู

เฮ้ย

ดีเนี่ยตายไม่เสียตังค์ตายฟรี

เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย โอ้โหตัวเบ้อเร่อ

อะไรอะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยงูพัน

บอล ไหวไหม

เคยได้ยินเหรอหมองูตายเพราะงู โอ้ลืมไป
ย ทีแรกเพื่อนฉันยังไม่ตายหรอก เอาแล้วทำไมตายอะ
มันโดนเสือกัดขาดไปครึ่งตัวมันยังไม่ยอมตายเลย
มันรออะไรอะ เอามันก็รองูไง

มั้ง โอ้ยอย่าดิ้นสิลูก

แป๊บนึงแป๊บนึงรู้แล้ว อ๋อ อะไร
พวกพี่ไปออกกำลังกายที่ไหนมาเนี่ยทำไมเหนื่อย
ดูท่าทางแบบสดชื่น สดชื่น

พี่แป๊บ หนึ่ง หลอนมะเนี่ย

พี่หนูมาซื้อใบไผ่ให้ลูกหนูกินน่ะ

ลูกหนูเนี่ยแป๊บนึงรู้แล้วว่าหิวว่า
อเออเออ

มันคุยกับใครอะ พี่น่ารัก ลอง อะไร

พี่เห็นไหมล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว

มีใบไผ่ให้ให้ลูกหนูกินป้าลูกหนูหิวอะ

โอ๊ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งดิ้น

ไม่เห็นมีอะไรอะ

ของกำลังดีมาห้ามทำไมเนี่ย โอ้ย

ใบไผ่ต้นไผ่อะไรแบบเนี้ยพี่มีเปล่า
ใบไผ่ไม่มีหรอกพี่มีแต่ลำต้นมัน
มีแต่ลำต้นมันเพราะพี่ก็เหลาใบทิ้งไปหมดแล้ว

ลำต้นแล้วลำต้นที่พี่เหลาเนี่ยมันยาวไหมพี่

ประมาณไหนเผื่อให้ไม้ไผ่ให้หมีแพนด้ากิน

ทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เอ้าทำอะไรฮะ
เปล่าครับผมไม่มีอะไร เอาออกมาเลยออกมาเลย ไอ้นะฮะ

ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่แปรรูป
อันเนี้ยเอาไว้จิ้มอาหารได้แล้วก็ให้หมีหนูกินได้
ระวังจะไปทิ่มหมีหนูเข้านะมันแหลม อันนี้ถูกที่สุด อันนี้ถูกสุด นี่ถูกกว่า อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกกว่าแล้ว ของพี่ถูกกว่า นี่ถูกกว่า แป๊บนึงแป๊บนึงหนูขอถามลูกหนูแป๊บนึงนะ เอาลูกเลือกเลยลูกเอาแบบ
ไหน เอาแบบไหน เอาแบบไหน เอาแบบไหนอะ ฮะ อ๋อ ลูกหนูบอกว่าเอาแบบที่ถูกที่สุดอะพี่ อ้าว เออแล้วไม้ไผ่แปรรูปสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด ถูก ที่สุด ลูกค้าคนแรกของร้านเรา
ในวันนี้ก็คุยกับลมซะแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมไหวไหมครับแน่น
แต่อีกหนึ่งคนที่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าคือผู้เข้าแข่งขันพักสักครู่เดียว